เหตุที่จังหวัดชมบุรีครับเป็นโจรสาวประเภทสอง
ทำทีไปขอดูทองในร้านขายทองเลยฮะ
พอเจ้าของร้านเผลอพนักงานเผลอแล้วเอาทองมาให้โจรสาวประเภทสองคนนี้ดู

แต่สุดท้ายวิ่งหนีไปสะดุดขาตัวเองหกล้ม
ทำให้เจ้าของร้านทองตามตะครุบตัวไว้ได้นะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองแสงตะ
วันตั้งอยู่หน้าบริษัทไลออนสวนอุตสาหกรรมเครือสาพัฒน์
บันทึกเหตุการณ์นะครับขณะที่คนร้ายซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ก็เดินเข้ามาในร้านทองเลือกดูสร้อยทองลวดลายต่าง
โดยให้เจ้าของร้านหยิบสร้อยคอทองคำหนักสองบาทมาให้เลือก
ก่อนที่อาศัยจังหวะเจ้าของเผลอคว้าสร้อยวิ่งหนีออกจากร้านนะครับ
เจ้าของร้านวิ่งไล่ตามคนร้ายสะดุดขาตัวเอง
แต่ยังสามารถประคองตัววิ่งไปได้ต่อแต่วิ่งหนีไปได้ไม่ไกลครับ
ก็สะดุดขาตัวเองล้มลงอีกรอบหนึ่งจนเจ้าของร้านตามจับตัวได้ทันควัน
แสดงว่าอาจจะซ้อมแผนเรื่องของการขอดูทองแล้วก็การฉกไป
แต่ไม่ได้ลองซ้อมเรื่องของการวิ่งหนี ก็เลยสะดุดขาตัวเองล้มสองครั้งเลย
ที่เขาเรียกว่ากรรมติดจรวดมันตามทันจริงนะ นะครับ
สาวประเภทสองรายนี้ก็คือนายอนุชิตมะตนเดนะครับ
อายุ ยี่สิบ ปีให้การรับสาภาพว่าที่มาก่อเหตุ
เพราะว่าตกงานได้หนึ่งเดือนแล้วแล้วก็ไปสมัครงานใหม่
แต่ยังไม่มีใครเรียกตัวประกอบกับเงินที่มีติดตัวก็เหลือน้อย

โดยสร้อยคอทองคำหนัก สอง บาทมูลค่า สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
ที่เอามาจากร้านทองหวังจะนำไปขายไว้เป็นค่าใช้จ่าย
แต่ด้วยความตื่นเต้นทำให้วิ่งสะดุดขาตัวเองจนล้ม
ก่อนจะถูกเจ้าของร้านทองวิ่งตามมาจับได้
แล้วก็ส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไปนะครับ